ท่านยังจำได้ไหมฮะเกี่ยวกับคดีการจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดที่จังหวัดระยอง
แล้วคนร้ายขับรถหลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจจนไปชนกับรถกระบะคันหนึ่ง
ก็มีคุณยายกับหลานวัยสองขวบสิบเดือนที่นั่งมาด้วยกัน
ก็ปรากฏว่าหลานก็บาดเจ็บนะฮะคุณยายก็บาดเจ็บนะครับคุณยายเป็นคนขับ
รถนี่ก็พังเสียหาย กระบะคันนี้ แล้วรถนี่ก็ต้องใช้ทำมาหากินด้วยยังผ่อนอยู่ด้วย เนี่ยค่ะ
ผ่อนไปได้แค่เดือนเดียวค่ะ ครับ
คือการทำงานของตำรวจตำรวจก็ชี้แจงตามหลักการนะนะก็บอกว่าเขาก็ปฏิบัติหน้าที่
ก็ไม่ได้ว่าถือว่าทำอะไรที่เกินกว่าเหตุนะครับ
ทีนี้ถ้าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายต่างเนี่ย
ก็ต้องไปเรียกค่าเสียหายจากคนร้ายสองคนที่เป็นแก๊งค้ายาเสพติด
คือนายนิรุธเกรดวารินกับนายไกรสินอำมริต
ก่อเหตุเมื่อสิบเอ็ดกรกฎาคมขับรถ
หลบหนีการจับกลุ่มของตำรวจนะครับบนถนนสายระยองกระทิงลาย
ตำบลทัพมาอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ทั้งสามคนก็ถูกจับได้หลังจากเนี่ยรถชนตรงนี้

ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำไปแล้วระหว่างการดำเนินคดี

หรือต้องไปเจรจากับญาติของผู้ต้องหา

หมื่นบาท เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลของน้องผู้หญิงวัยสองขวบกว่าเนี่ย
ทางเรื่องของประกันก็จ่าย สิบห้า วัน
แต่น้องต้องอยู่โรงพยาบาลสองเดือน
แล้วก็เรื่องของรถอีกจะต้องทำยังไงต่อ

วันนี้คุณยายนะครับที่อยู่ในรถกับน้องนะครับ

อายุ สี่สิบหก ปีนะครับ
บอกว่าวันนี้เดินทางมาดูรถที่พังยับอยู่เลยนะครับ
ด้านหน้ารถพังยุบไปครึ่งคันนะฮะ
ก็เอาหลักฐานต่างมาให้กับเจ้าหน้าที่ฝ่ายประเมินรถ
ของทางบริษัทประกันเขา
รถถูกประเมินว่าให้ขายซากทิ้ง

โดยประกันจะรับผิดชอบให้ ห้าแสนสี่หมื่น บาท
แต่ว่ารถติดไฟแนนซ์อยู่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
เท่ากับว่ามันยังเหลือยอดไฟแนนซ์อีกสามแสนเจ็ดพันได้นะฮะ
ทางบริษัทบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องไปตีราคากันใหม่
ตีราคากับบริษัทไฟแนนซ์นะครับ
ก็คือธนาคารธนชาติที่ถือว่าณขณะนี้
เขาเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์รถนะครับ
ถึงจะทราบว่าตกลงแล้วจะประเมินให้กันได้เท่าไหร่อะไรยังไง
แต่ยังไงซะก็คิดว่ามันก็คงได้ไม่เต็มจำนวนของ
ราคาไฟแนนซ์ที่ติดอยู่แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพันบาท

คุณยชวดีก็เลยบอกว่าเท่ากับว่า
ถ้าเกิดเอาแบบนี้นะณขณะนี้นะ
ยอดไฟแนนซ์จะเหลือสามแสน
เขาก็ต้องผ่อนเดือนละหมื่นแปดสิบเจ็ดบาท

เขาใช้คำว่าผ่อนกุญแจรถเปล่าอะ

ก็ต้องผ่อนกุญแจรถไม่มีรถขับ

ประเมินราคารถว่าเออตอนนี้ มันเกินจากทุนประกัน
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ได้ราคาที่ชัดเจน
ไอ้เรื่องประกันรถนะพี่เรื่องขายซากรถอะ

เท่าที่ทราบมาก็คือถามวันนั้นได้ถามกับ ผู้การธนชาติไปเรียบร้อยแล้วว่า
เขาก็คือเขาก็จะคืนทุนประกันก็อย่างนี้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมพี่
ถ้าห้าแสนสี่เป็นเงินเท่าไหร่อะสี่แสนกว่าบาท
ส่วนที่เหลือน้องพลอยต้องผ่อนกุญแจพี่
รถเพิ่งผ่อนไม่ได้เดือนเดียวแล้วพี่คิดดู
แล้วเนี่ยมันหนักสำหรับเราที่สุดแล้ว

ทางทางด้านฝ่ายประเมินเขาก็ยืนยันมาแล้วว่ามันเกินทุนเพราะว่ามันเกี่ยวกับเครื่อง
ใช่ไหมพี่เกี่ยวกับเครื่องแล้วก็เกียร์เสียหายหมดเลย
อันนี้เรื่องของราคารถกับราคาที่ติดไฟแนนซ์นะ
แล้วรถคันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าจบแค่ว่าก็จะผ่อนเหลือมากเหลือน้อยอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
รถคันนี้เขาเป็นรถที่เขาต้องใช้ทำมาหากินนะครับคุณยชวดีบอกว่ามันก็ทำให้ตอนนี้มีปัญหาคือ
พอไม่มีรถก็ไม่มีเครื่องมือในการทำมาหากินก็ไม่มีรายได้นะครับ
แล้วยังต้องดูแลหลานสาวที่บาดเจ็บด้วย
ร้านที่จะค้าขายเนี่ยตอนนี้ไปจ่ายค่าเช่าล่วงหน้าร้านเอาไว้
แต่ก็ขายของไม่ได้เปิดร้านไม่ได้เพราะไม่มีรถไปซื้อของไปขนของ
ทางตำรวจสพเมืองระยองก็ให้เงินเยียวยามาสองหมื่นบาทนะครับ
ให้มาใช้จ่ายเมื่อสองวันก่อนนะครับ
ตอนนี้ก็มีเพจหลายกลุ่มทางสังคมออนไลน์ที่เขาก็ทราบเรื่อง
เขาก็พยายามที่จะ เรียรายเงินบริจาคกันอยู่นะในการช่วยเหลือ
ค่ะ โพสต์ในตามกลุ่มต่างๆเนี่ยคืออย่างลูกสาวโพสต์ไปก็บางทีแบบเหมือน
หาที่ปรึกษา ว่าเออแบบช่วยแนะนำเราทางด้านกฎหมาย
ใครที่รู้เรื่องประกันรู้เรื่องกฎหมายบ้างอะไรอย่างนี้ว่าเราจะไปตรงไหน
อะไรได้ที่แบบจะแนะนำแล้วให้เรื่องมันจบเร็วที่สุดเพราะว่าพี่
คู่กรณีเราเป็นคนค้ายาบ้าสามพันเมตรนะพี่ตอนนี้อยู่ในเรือนจำ
ก็มีหลายคนแนะนำมาว่าถ้าฟ้องให้เรื่องมันเร็วก็ต้องจ้างทนาย
ค่าขึ้นศาลพี่ซึ่งตอนเนี้ยหนูไม่มีตังค์กันหรอกคือก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเยอะนะคะ
เข้ามาแบบให้คำปรึกษาแต่ทนายอะพี่แม้กระทั่งทนายยังมีสองฝ่าย
อันนี้หนูพูดจริงสามารถพูดออกสื่อได้เลยมีทนายสองฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งพูดอีกอย่าง
อีกฝ่ายหนึ่งพูดอย่างเอาถ้าหนูไม่รู้หนูจะเชื่อใคร
มีบางคนก็แบบมีน้ำใจเออเฮ้ยเราระดมทุนกันไหมคนไทยคนระยองด้วยกันเออคนละห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
มันก็มีดราม่าอีกลูกสาวก็บอกว่า เดี๋ยวมันจะมีข้อนี้ว่าเราไปเรียกร้องเงินจากคนอีก
บอกทนายที่ถามไปยังแบ่งเป็นสองฝ่ายเลย
คือไม่ใช่แบ่งก็ให้คำแนะนำออกเป็นสองฝั่ง

ส่วนที่ตำรวจสพเมืองระยองประสานกับญาติของผู้ต้องหาให้มา
พูดคุยกับทางฝ่ายที่เขาเสียหายเนี่ย เพื่อจะมารับผิดชอบชดใช้เรื่องของเงินต่างๆเนี่ยนะครับปรากฏว่าฝ่ายญาติคู่กรณี ไม่มา คือติดต่อไปแล้วบ่ายเบี่ยงไม่มา อืม
คือผมเคยถามทนายความไงทนายเกิดผลแก้วเกิด
ท่านก็แนะนำนะท่านก็บอกว่าคือถ้าเป็นผู้ต้องหาที่อายุไม่ถึง๑๘
ยังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอะไรพวกนี้ญาติเนี่ยถือว่าต้องรับผิดชอบ
ใช่ค่ะแต่นี่เขาไม่ใช่เยาวชนแล้วไงฮะ
อันนี้เขาโตแล้วไงอายุก็สามสิบกว่าแล้วอะนะคนหนึ่งสามสิบหกอีกคนหนึ่ง
สามสิบสี่ อาจจะไปไล่เบี้ยวจากเขาเขาอยู่ในเรือนจำอะค่ะ
แล้วคดีเขาอีกยาวเลยอะยาบ้ามาสามพันกว่าเมตรอะ
แล้วทางญาติเขาก็มันก็เป็นสิทธิ์ของทางญาติเขานะถ้าเขาจะบอกว่า
ผมจะไปรู้ได้ยังไงเขาไปค้ายาบ้าแล้วเขาไปขับรถแหกด่านตำรวจ

เดี๋ยวต้องให้ทนายความให้คำแนะนำเพิ่มอย่างนี้ว่าจะยังไงดีนะคะ